มาดูเรื่องราวระหว่างตำรวจกับประชาชนบ้าง
วัยรุ่นอายุสิบเก้าคนหนึ่งเขาก็ร้องเรียนผ่านเฟซบุ๊กตัวเอง

เอากระบองไฟฉายคว่างใส่มือจนนิ้วผิดรูปไปเลยครับ

แต่ล่าสุดตำรวจคนที่กระทำนี่ก็เข้าไปคุยกัน
ขอโทษขอโพยกันแล้วก็ไปทำความเข้าใจกันนะครับ
หลังจากมีผู้ใช้เฟซบุ๊คคนหนึ่งก็โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความนะฮะ

ก็เขาโพสต์ข้อความ
เขียนว่านี่แหละครับที่พึ่งของประชาชน
เพื่อนผมไม่รู้เรื่องอะไรเอาไฟฉายปลาใส่เพื่อนผมนิ้วหัก
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงกลางดึกของวันที่ ยี่สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา
ผู้สื่อข่าวก็ลงพื้นที่ไปพบผู้เสียหาย
คืนนี้คือนายอดีศักดิ์แซ่อองอายุสิบเก้าปี
นอนพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลปัตตานีครับ
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนั่งซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์กับเพื่อนสองคัน
คันแรกขับผ่านด่านตรวจของตำรวจภูทรเมืองปัตตานีไปแล้ว
บริเวณถนนสามัคคีสายกอตำบลบรูซาเมียนะครับ
คันที่สองมีนายอดีศักดิ์นั่งซ้อนท้ายก็ขับผ่านด่านตรวจ
มีตำรวจนายหนึ่งใช้กระบองไฟฉายคว่างใส่ถูกนิ้วมือขวา
บาดเจ็บลักษณะบิดผิดรูปเพื่อนก็เลยพากันส่งโรงพยาบาล
จากนั้นเพื่อนก็ไปเชิญตำรวจคนนั้นแหละมาที่โรงพยาบาล
ก็มาเจรจากันตกลงกันกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้ข้อ
รุปจึงได้ให้ผู้ปกครองไปลงบันทึกประจำวัน
เป็นหลักฐานที่โรงพักเอาไว้ก่อนขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็ติดต่อสอบถามไป
ยังตำรวจที่ก่อเหตุมียศเป็นสิบตำรวจเอกชี้แจงแบบนี้
บอกว่าขณะที่ปฏิบัติหน้าที่ตั้งด่านตรวจอยู่เห็นรถจักรยานยนต์ขับมา
ก็เลยส่องสัญญาณไฟเพื่อขอตรวจค้นให้หยุดแต่รถสองคันนั้นไม่ยอมหยุด
และเมื่อคันที่สองขับผ่านมาก็เลยคว่างกระบองไฟฉายใส่
ต้องการจะคว่างใส่รถแต่มันไปโดนนิ้วของอดีศรอดีศักดิ์นะฮะ
ก็บาดเจ็บนิ้วก็ผิดรูปไป ตอนนี้ได้มีการเข้าไปชี้แจงกับผู้บังคับบัญชาแล้ว
พร้อมยืนยันจะดูแลผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่ซึ่งก็จะไปเข้าไปพูดคุยกับผู้เสียหาย
แล้วก็ผู้ปกครองอีกครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการขอโทษแล้วก็ทำความเข้าใจกันด้วยนะครับ